ช่วงนี้มาดูกันที่เรื่องของวงการพระสงฆ์กันบ้างนะครับ
ในวันนี้เจ้าหน้าที่มีการนำตัวพระมหาอภิชาตินะครับ

เพื่อมาลาศิกขาหลังจากที่เชิญตัวจากสงขรา
ในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาอื่นอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาครับ
กรณีทหารร่วมกับตำรวจนำตัวพระมหาอภิชาติปุณณจันโท
มายังวัดเบนจมบพิษกรุงเทพมหานครเพื่อให้ลาศิกขาหลังจากเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวพระมหาอภิชาติ
ทั้งนี้หน่วยงานความมั่นคงกล่าวหาว่าพระมหาอภิชาตินั้นเป็นภัยต่อความมั่นคง
ก่อนนำตัวไปสอบสวนต่อที่ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงครา
จากนั้นนำตัวขึ้นมาสอบสวนต่อที่บริเวณต่อหน้านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทั่งถูกจับศึกดังกล่าว
สำหรับพระมหาอภิชาติที่ผ่านมาได้แสดงความเห็นผ่านทางเฟซบุ๊ก
วิพากษ์วิจารณ์ศาสนาอิสลามอย่างรุนแรงครับ
ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่สร้างความเกลียดชังระหว่างศาสนา
จนมีการแจ้งความดำเนินคดีมาแล้วหลายครั้ง
รวมทั้งยังเคยแสดงวาจาคมขู่พันธุ์ตำรวจโท
พงพรพรามเสน่ห์ที่ถูกย้ายจากตำแหน่งภูมิในการสำนักพุทธ
ไปเป็นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี
ดูแลพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมาด้วย
ก่อนหน้านี้ได้เผยแพร่คลิปเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขณะกำลังเจรจากับพระมหาอภิชาติ
ในประเด็นเรื่องการวิจารณ์ศาสนาอิสลาม
ก่อนจะถูกควบคุมตัวแล้วก็ลาศิกขานั่นเองครับ